ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมาตามความคืบหน้ากันหน่อย
ที่มีเสียวังกุ้งถูกคนที่ขับรถแบ็คโฮ
หน่ำยิงใส่แล้วก็เสียชีวิตที่รถกระบะนะคะ
ล่าสุดผู้เสียชีวิตก็มีพิธีชาปนกิจไปแล้ว
ตำรวจออกหมายจับคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะแต่ยังจับตัวไม่ได้
แต่ทีนี้มีภาพภาพจากกล้องวงจรปิด
คือเห็นเหตุการณ์หมดเลยว่ารักษณะการก่อเหตุเป็นยังไงบ้าง

นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่จอดอยู่ตรงนั้นพอดี

เห็นจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุพอดี

นายนครินหงโตอายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของวังกุ้งเขาขับกระบะสีแดงนะคะ

ใช่ค่ะตอนเบิ้ลเครื่องแบบควันดำเลย
เป็นเหตุที่ทำให้คนก่อเหตุเขาบอกเขาโมโหอะ
คือจะเห็นว่านายนครินเจ้าของวังกุ้งเนี่ย
ไปคุยกับคนขับรถแบ็คโฮคนก่อเหตุนะคะ
นายบุรพัฒน์พัชรพรนุกูลอายุสามสิบหกปี
ไปคุยกันก่อนแล้วก็กลับมาขึ้นรถตัวเอง
นายบูรพัฒน์คนขับรถแบ็คโฮตามลงมาคุย
แต่นายนครินนั่งอยู่ในรถสีแดง
สักพักก็มีการเบิ้ลเครื่องแล้วควันขโมงออกมาจากท่อ

ตอนที่เบิ้ลเครื่องก็เลยโมโหแล้วยิงเลย
แล้วเห็นไหมนี่อันนี้คือเดินวะเดินหนีไปแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าจังหวะที่ควันขโมงออกมาจากท่อเนี่ยค่ะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายบุรพัฒน์รัวยิง
ใส่ที่กระจกข้างคนขับ
นายนครินก็เลยเสียชีวิตค่ะ
ที่คารถสีแดงคันนี้
แล้วใช่คนก็อยู่ตรงนั้นคนก่อเหตุก็เดินหนีไปเลย จากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุนะคะเพราะว่ามีคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าทั้งคู่อะค่ะเขาทะเลาะกันก่อน
การทำงานก่อสร้างที่กีดขวางการจราจร อืม นายนครินเป็นฝ่ายหยิบปืน
มาขู่นายบูรพัฒน์คนขับรถแบ็คโฮก่อนแต่ก็มีการปัดป้องกันเกิดขึ้น
นายนครินก็เลยเดินกลับไปที่รถของตัวเองก็คือรถกระบะคันสีแดงคันนี้
นายบุรพัฒน์เดินตามมาแล้วก็มาทะเลาะกันต่อ
พอมีการเบิ้ลเครื่องควันดำออกมาเนี่ยแหละค่ะนายบุรพัฒน์ก็เลยยิงใส่
เป็นการกระหน่ำยิงเลยนะคะก็เลยเสียชีวิตคารถ
นายนครินเสียชีวิตที่เบาะคนขับ ตำรวจสภ.โคกขามขอสาร
จังหวัดสมุทรสาครอนุมัติหมายจับนายบุรพัฒน์แล้วนะคะ
สามข้อหาค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่อง
กระสุนปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตตำรวจบอกว่าตอนนี้กระจายกำลังออกเป็นสามชุดนะคะเก็บหลักฐานสอบปากคำพยานแล้วก็เร่งตรวจสอบไล่ดูกล้องวงจรปิด
ดูเส้นทางที่ผู้ต้องหาหลบหนีค่ะผู้ต้องหาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ซึ่งมีรายงานว่าชุดคลี่คลายคดีบอกว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลรายละเอียดของคดีเยอะ
ไม่อยากให้ผู้ต้องหารู้ความเคลื่อนไหวของตำรวจ เราก็เลยได้ข้อมูลมาเท่านี้นะคะ ครับ
ส่วนคลิปนี้เหมือนกับตำรวจก็บอกเหมือนกันว่าเออไม่อยากให้มีคลิปหลุดออกไปอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่มันก็มีคลิปภาพออกมาก็เลยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
พอไปตรวจสอบประวัติของนายบุรพัฒน์ผู้ต้องหาก่อนจะมาก่อเหตุนี้เคยติดคุกมาก่อนค่ะ
คดีพยายามฆ่าค่ะพอพ้นโทษออกมาก็กลัวว่าคู่อริจะส่งคนมาเอาคืน
เลยมีปืนไง เลยพกปืนติดตัวเอาไว้ อืม
แล้วก็พบว่าพอพ้นโทษออกมาไม่นานเพิ่งจะมาขับรถแบ็คโฮวันแรก
วันแรกก็ก่อเหตุเลยด้วยความใจร้อนเขาก็อ้างว่าถูกนายนครินต่อว่าเรื่องงานเบิ่นเครื่องใส่
ก็ยิงใส่เขาเลยอะเก้านัดนะคะคุณผู้ชม อ่า
ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทางครอบครัวได้ทำพิธีชาปนกิจไปแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเวลาสองทุ่มค่ะที่วัดสแหมดำทีมข่าวได้ไปคุยกับอดีตภรรยาของผู้ตาย
นางสุวลีวงวันดิตนะคะก็บอกว่า เกิดเหตุมาสองสามวันแล้ว
ยังไม่ได้รับการติดต่อเพื่อช่วยเหลืออะไรเลยจากทางบริษัทรับเหมาอะค่ะ
รวมไปถึงทางฝั่งคนก่อเหตุญาติเยิดอะไรแบบนี้
ก็ไม่มีใครติดต่อมาเผาแล้วยังไม่มีใครมาช่วยอะไรเลยนะคะ
อดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่าครอบครัวลำบากค่ะ
ลูกสามคนก็ต้องช่วยกันดูแลเงินก็หาไม่ทัน
คดีลูกคนกลางเป็นผู้ชายก็บวชหน้าไฟทดแทนบุญคุณให้พ่อ
แล้ววันนี้ซ้ำร้ายไปอีกบริษัทประกันชีวิต ครับ
โทรศัพท์มาบอกว่าผู้ตายเขาเคยทำประกันชีวิตเอาไว้
แต่ขาดส่งค่างวด ต้องโอนเงินไป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อปิดยอด
และเดี๋ยวจะได้เงินประกันชีวิตคืนก้อนใหญ่หกแสนบาท
อดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่าโอนเลยนะคะ
พอโอนไปปุ๊บติดต่อกลับไม่ได้แล้วอะไม่รู้ว่าถูกหลอกหรือเปล่าด้วยซ้ำอะ
อันนี้ถูกหลอกแน่นอนนะ ติดต่อกลับไม่ได้
มีมิจฉาชีพแก๊งนี้อยู่นะฮะท่านผู้ชมต้องฟังไว้เป็นข้อมูลเลย
แล้วโอ้โหเขากำลังเดือดร้อนกำลังโศกเศร้ากำลังเสียใจ
แล้วไปหลอกเขาอะให้เขาโอนเงินไป
ความทุกข์ของชาวบ้านฮะมันร้ายกาดมากนะ
จะคอยเช็คว่าที่ไหนมีงานศพแล้วจะหาเบอร์ญาติของคนตาย
แล้วจะโทรมาหาอย่างนี้บอกว่าคนตายทำประกันไว้นะ
แต่ว่าโอ้โหเบิกไม่ได้หรอกเนี่ยตั้งหกเจ็ดแสนหรือเป็นล้าน

แล้วติดต่อไม่ได้แล้ว หายเลยจริงๆค่ะ พอให้มันมันหายเลยฮะ ครับ
ก็เลยไปแจ้งความนะคะที่สพโฆขาม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องให้แต่ยาก
ตำรวจยังยอมรับเลยว่ายากอะมันก็ปิดมือถือหนีกันไปแล้วอะค่ะ
ตอนนี้เลยลำบากเลยค่ะต้องกู้เงินมาทำงานศพค่ะ

วันนี้ก็ถามตำรวจนะคะว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหน
ตำรวจก็บอกว่าก็ตามให้อยู่ส่วนคนร้ายก็ยังจับไม่ได้
คาดว่าหนีไปภาคอีสานแล้วอะค่ะ
ครับ นครินขาดส่งใช่ไหมขาดส่งไปคุณสุวรีช่วยปิดบัญชีนี้
แล้วคุณจะได้เงินทดแทนหกแสนบาทให้ลูกเขาบุตร
ลูกเขาอะสองคน ก็คือคนละหกแสนเอ่อ
เราก็เอาเงินตรงนี้หมื่นกว่าบาทเนี่ยหมื่นสามกว่าเนี่ยไปปิดให้เขา
เพื่อเราจะได้เอาเงินมาทำงานศพ
แต่กลับซุดลงไปอีกโกงเราไปอีกผัวยังไม่ทันเผาเลยดูดิ
เนี่ยแล้ววันนี้พี่พี่สวยซับสวยซ้อนจริง
แทนที่ ครอบครัวพี่จะดีขึ้นกลับสุดลงเงินพี่ก็ไปกู้เข้ามานะ
พี่จะอยู่สภาพไหน พี่เสียสองทางนะเสียแฟนไปด้วย
ยังไม่พอต้องมาเสียเงินตรงนี้อีกเหรอ
ด้านพี่สาวของผู้ตายค่ะนางชลดาก็บอกว่าเสียใจมาก
น้องชายต้องมาจากไปแบบนี้นะคะ
รับว่าน้องชายเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลาพูดจาไม่เข้าหู
ก็จะมีอารมณ์รุนแรงแต่ไม่เคยไปมีปัญหาอะไรแบบหนัก
กับใครมาก่อนอืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดเยี่ยมเกินไป
ญาติก็เลยยังทำใจไม่ได้จริงอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
แล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เงินเบี้ยประกันที่เสียไปเนี่ยต้องให้ตำรวจไปไล่จากหมายเลขที่โอนไปนะ
ลองถามธนาคารเขาดูว่าเป็นชื่อใครอะไรยังไง

ท่านต้องฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บริษัทประกัน
เขาไม่ให้โอนเข้าบัญชีบุคคลแล้วนะตัวทงตัวแทนเนี่ยเขาโอนเข้าบริษัทได้เลยนะฮะ